ตอนนี้หลอดมากขึ้น
แม่งทุกอย่าง
เสียงโบราณ

เราก็ทำคลองแสนแสบมีปูมีปลาคลองช่องนนทรีคลององอ่าง
ผมเป็นคนแรกที่เอาเรือไฟฟ้ามาวิ่งในประเทศไทย

สวนชุมชนเอาที่สาธารณะที่เอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย
เอาสวนชุมชนเข้าไปใกล้ชุมชนเขาไม่ต้องเดินทางมาไกล
ผมก็เป็นคนแรกที่ทำ dog park ในเมืองไทยนะ

ไม่ต้องมาเลือกบ่าแมงงูจะไม่ต้องมาเลือกและผิด

แต่เมืองไทยเรายังมานั่งคุยกันว่าตั๋วแรบบิทตั๋ว แบบไร้ สาระนะ จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทำไมไม่เปิดทุกอย่างใช้เหมือนกัน มันมันมัน เก่ามากแล้วครับเรื่องท่านคิดว่าพอเราเป็นอดีตผู้ว่าเนี่ยอะไรเป็นผลงานที่ทำให้พูดแล้วภูมิใจที่สุดคนโอ้คนกรุงเทพเห็นปุ๊บภูมิใจ
ผมเป็นคนแรกที่เอาเรือไฟฟ้ามาวิ่งในประเทศไทย

แล้วก็ทำไปสี่แห่งแล้วด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยน้ำท่วมซ้ำซากที่ใหญ่ๆเลย ยี่สิบสี่ จุดเนี่ย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไปได้ สิบห้า จุด

อาจจะถามมาผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้หมดเก้าจุด

ถ้าทำเสร็จผมอยากจะทำให้เสร็จปีเดียวอยากให้เสร็จเลย

ไม่ต้องผมดูอย่างกรณีสายสื่อสาร
สายสื่อสารที่แขวนอยู่กับ สายไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
ซึ่งเขารับผิดชอบบนสาย คนก็เอามาพาดสายมั่ง
ก็ประสานกับการไฟฟ้านครหลวงไปได้
เอาสายสื่อสารลงดินไปได้เยอะพอสมควรนะ
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลมองมองดูเหมือนไม่เยอะ
นั่นเนี่ยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงนครราชสีมานะสองร้อยห้าสิบ กิโล
ผมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลขหก

อำนาจเนี่ยพ้นตำแหน่งวันนี้พรุ่งนี้เขาก็ไม่ไม่คุยกับคุณแล้ว

ผมถูกแต่งตั้งมามันมีเหตุผลของมันในการที่แต่งตั้งผมเนี่ย
ผมไม่ใช่คนเส้นใหญ่ผมมาจากเด็กบ้านนอก
แต่ผมเป็นคนปฏิบัติไง
ถ้าจำกันให้ดีๆว่าเหตุผลที่ผมถูกแต่งตั้งมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญของประเทศคืออะไร

ผมที่อยากมาทำต่ออยากให้มันเสร็จ
ผมยืนยันได้อย่างว่าหนึ่งผมไม่ใช่คนเสพติดอำนาจ
ไปดูประวัติผมได้ไม่มีด่างพร้อยเรื่องทุจริตเรื่องเงินทอนเรื่องอะไรไปดู

เพราะทุกคนก็จ้องไอ้นี่มาจากการเลือกตั้ง ก็ไม่ได้มามาจากการแต่งตั้ง
เขาไม่ได้เรียกว่าแต่งตั้งด้วยเขามาจากการลากตั้งด้วยซ้ำ
ถ้าผมไม่ดีนะ ผมโดนไปนานแล้วปปชสตงอะไรเนี่ย ผมไม่เคยไม่มีจุดด่างพร้อยเรื่องนี้
ส่วนคือหนึ่งชุมชนแออัดจะมองว่ากรุงเทพเนี่ยมันทำได้ลำบาก
โดยการคดีการมองว่าชีวิตเขาจะเป็นอะไร
หัวใจให้ผมขอไม่จบ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป